แล้วก็ล่าสุดค่ะนักร้องดังยุคนั้นค่ะ

หยิบเพลงฮิตยุค เก้าสิบ มาร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ

คุณผู้ชมพี่ดังพันกรกลับ มาร้อง เพลงแล้วนะ คะ อุ๊ย พี่ดังเท่ อะ
ดังพันกรเนี่ยเป็นเจ้าของบทเพลงฮิตนะคะ

ถ้าให้พูดชื่อเพลงเนี่ยพูดไม่หมดจริง

ด้วยการครองตำแหน่งนักร้องล้านตลับแทบทุกอัลบั้มค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะเป็นข่าวดีของแฟนคลับมา

เห็นพี่ดังกลับเข้าสตูดิโอแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็ถือโอกาสเอาเพลงดังนะคะ
ตบมือข้างเดียวก็คงไม่ดัง

เพลงแจ้งเกิดของพี่ปานธนพรนะคะ

มาร้องเวอร์ชั่นใหม่คุณผู้ชม
เป็นเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยแหละค่ะ

ไม่เพราะ เออไปฟัง อาจจะหลงคีย์
เดี๋ยวไปฟังแบบพี่ปานแล้วก็พี่ดังเลยค่ะ ตบมือข้างเดียวกี่ครั้ง มันก็ดังไม่ได้ หากสะพานไม่ทอดข้ามไป
เป็นไงล่ะตบมือข้างเดียวอีกครั้งนี่นะคะสมกับเป็นเพลงฮิตนะคะ
ดังตลอดการจริงค่ะแม้จะผ่านมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ
แต่เชื่อว่าหลายคนคงร้องเพลงนี้กันได้นะคะ
และในยุคนั้นนะคะเพลงของพี่ปานก็คือตัวแทนของหญิงแกร่งค่ะ
แต่ละเพลงเนี่ยโอ้โหเสียดแทงความรู้สึกดีเยี่ยมจริงค่ะ

ฉันห่วงฉันมาทวงของฉันคืน

มาที่นักร้องดังแห่งยุคอีกคนหนึ่งเหมือนกัน

ซ่าแต่แบบสั้นๆ เดี๋ยวยังไม่ค่อยมั่นใจ
ล่าสุดเจอนุ่มแดนเขาก็มาเจอกันกับพี่แบงค์อธิกี

แต่ครั้งนี้ค่ะทั้งแบงค์แล้วก็แดนมาเจอกัน
ถือเป็นโอกาสพิเศษตามความตั้งใจของแบงค์

ซึ่งในยุคนั้นหลายคนเขาทักสลับกันนะ

ซึ่งครั้งนี้ค่ะแดนแล้วก็แบงค์ก็เลือกเอาเพลง
เวลาไม่เคยพอของแดนบีมาร้อง
เรียกได้ว่าเป็นการมาจับไมค์ร้องเพลงคู่ที่ดี
ต่อใจแฟนคลับสุดค่ะ
บอกเลยว่าเราจะปิดท้าย
อันนี้ไม่ใช่แบบบันเทิงไทยรัฐยุคเก้าศูนย์นะจ๊ะ

ขอเอาเพลงฮิตยุค เก้าสิบ มาร้อง cover กับเขาด้วยกันแล้วกัน
ครั้งนี้นักร้องสาวต้นข้าวอาสยามน่ารักทีเดียว
เลือกเอาเพลงค่ะเลือกเอาเพลงค่ะ

เพลงรักคนมีเจ้าของ

แอบมองอยู่ทุกวัน

เอามาร้องใหม่ในเวอร์ชั่นผู้หญิงค่ะ
ซึ่งเพลงนี้นะดังเป็นพลุแตกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ

ตามสไตล์แบบคารมหนุ่มสายร็อกอะไรอย่างนี้
ที่แสดงความเป็นตัวของตัวเองผ่านบทเพลง

และถ้าเทียบเพลงนี้นะคะเวอร์ชั่นผู้หญิงที่น้องต้นข้าวเนี่ย
เอามาร้องในเวอร์ชันปี หกห้า ก็จะเป็นสไตล์แบบสดใสน่ารัก

น่ารักมากถือว่าเป็นยุคแบบว่าโฟที่ไหนทุกช่องต้องมีโฟ
จริงนะคะเป็นยุครุ่งเรืองยุคนั้นจริง ใช่นะคะ
เป็นแบบว่าจิ๊กโกแบบจีบสาวอะไรอย่างนี้คุณผู้ชม